ล่าสุดนะครับกาบองหนึ่งในทีมที่จะมาร่วมแข่งขันในครั้งนี้ก็ยืนยันถึงรายชื่อของซูเปอร์สตาร์ของทีมนะครับ
โอบาเมยองจะมาโชว์ฝีเท้าที่ไทยอย่างแน่นอนครับ
โดยสะพานฟุตบอลกาบองนะครับประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบเจ็ด คน ชุดสู้ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบหก ที่ประเทศไทย
อย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับ โดยโคเซ่อันโตนิโอกามาโชกุนซือชาวสเปนนะครับใส่ชื่อปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองดาวยิงซูเปอร์สตาร์ประจำทีมจากสโมสรอาร์เซนอลอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีผู้เล่นที่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ติดทีมมาด้วยนะครับก็มีทางด้านมาริโอเลมินานะครับกองกลางจากเซาท์แฮมป์ตันและดิดิเย่เอ็นดองมิดฟิลด์ที่วัตฟอร์ดนั้นยืมตัวมาจากซันเดอร์แลนด์รวมไปถึงนี่ด้วยนะครับ
โดยทีมชาติกาบองนะครับจะเดินทางมาถึงประเทศไทยในวันอังคารที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ โดยจะแบ่งเป็น สาม เที่ยวบินนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็มีกำหนดการรายงานตัวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกา
และจากนั้นจะฝึกซ้อมในช่วงเย็นทันทีครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า นะครับก็จะเป็นการชิงอันดับที่สามนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ผู้แพ้ของวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยจะมาเจอกันส่วนผู้ชนะของวันที่ ยี่สิบสอง จะไปแข่งใน นัดชิงชนะเลิศนะครับ
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็คือในวันเดียวกันก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ
ไทยรัฐทีวีนะครับจะถ่ายท่อสดให้ชมทั้งสี่คู่
บัตรเข้าชมวันเดียวหรือว่าทั้งสองวันนะครับ